ข้าราชการท้องถิ่นกำลังลุ้นกันเลย
กำลังลุ้นกันเลย อะไรอะ ลุ้นอะไรอะ
ลุ้นไฮโล โอ้ ย้ายหนึ่งครับขอไปในห้อง
ข้างบนข้างบนข้างบนขึ้นไปข้างบน เปิดห้องอ้าวคุณยาย ไปออกไปไปเอาลูกไปพาไปพาไปไปลูกหน้า เอาโทรศัพท์วางไว้นี่นะครับวางไว้นี่ เปิดออกมาแม่สู อย่าให้ผมยึดนะผมยึดหมดเลยนะ ลุ้นกันตั้งแต่กี่โมงไม่รู้แต่
สี่โมงเย็นหมดลุ้นแล้ว โอ้ หมดลุ้นแล้วนาย

แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบแปดปีเป็นนักวิชาการสาธารณสุข
แต่เมื่อก่อนเขาเรียกหมอประจำตำบลแพทย์ประจำตำบล ร่วมร่วมแทงไฮโลกันอยู่ด้วย
นะครับนี่แหละครับฝ่ายปกครองคุมตัวนักพนันทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสพบ้านแท่น
แล้วก็รายงานให้ต้นสังกัดของนักพนันได้รับทราบต่อไปครับ โอ้แสดงว่า
กลุ่มนี้ก็เขารู้จักที่ต่ำที่สูงกันนะ